หรือว่าเป็นท่านชายกำมะลอค่ะ โดยทหารได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่
บุกไปจับกลุ่มได้นะคะพร้อมกับพวกรวมยี่สิบเอ็ดคน
ภายในรีสอร์ทอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายไกรศรีจันทรปัญญาอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหรือท่านชายออฟ
ถูกทหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสอบสวนอย่างต่อเนื่อง
หลังได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมตัวได้ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งของอำเภอลานสกา

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่มณฑนทหารบก สี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่สี่
ค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อนหน้านี้พลโทธนเกียรติชอบชื่นชมผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัย
กองบัญชาการกองทัพไทยได้ประสานพลตรีธีนัชชัดจินดาเงิน
ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สี่สิบเอ็ด กองทัพภาคที่สี่
ส่วนที่กำลังกับตำรวจสันติบาลและตำรวจภูธรอำเภอลานสกา
เข้าจู่โจมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง หลังจากที่ได้ติดตามพฤติการของบุคคลที่อ้างตัวเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสู
แล้ว โดยหัวหน้าเครือข่ายถูกเรียกว่าท่านชายออฟเข้าไปทำกิจกรรมสร้างเครือข่าย ในนามหน่วยพิทักษ์ความปลอดภัยเฉพาะกิจ
มีชาวบ้านหลายจังหวัดที่หลงเชื่อเข้าร่วมเป็นเครือข่าย
เพื่อเป็นกองกำลังคอยอารักขาเชื้อพระวงศ์
ผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นสามัญชนธรรมดา
ไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์หรือทหารแต่อย่างใด
โดยนายพิษณุที่อ้างตัวเป็นผู้การ
ก็เป็นแค่หมอนวดแพทย์แผนไทย
แต่เคยผ่านการอบรมในหลักสูตรหน่วยจู่โจมเมื่อหลายสิบปีก่อน
ส่วนนายไกรศรีหรือท่านชายออฟหัวหน้าทีม

ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานกับสถานที่ต่างๆอย่างวัด
และอ้างว่าจะมีการอัญเชิญกระถิ่นหลวงมาถวาย
เพื่อให้คนมาร่วมทำบุญ ล่าสุดตำรวจและทหารคุมตัวท่านชายกำมะลอไปค้นรีสอร์ท
พบหลักฐานเพิ่มอีกหลายรายการ อย่างเช่นตราสัญลักษณ์แอบอ้างเบื้องสูง
ปืนแล้วก็เครื่องกระสุนค่ะ